เป็นดารารุ่นใหญ่พี่แอนอังคณาวัยห้าสิบห้าปี
ป๊าดคุณขายังสวยเสียขนาดนี้เลย
คือพี่แอนเนี่ยนะก่อนหน้านี้เจอมรสุมเรื่องสุขภาพนะคะ
ป่วยด้วยโรคเลือดค่ะเมื่อหลายปีก่อน
ตอนนี้พี่แอนพร้อมกลับมาลุยงานบันเทิงแล้วนะคะ
แล้วบอกเลยว่าหุ่นเนี่ยสวยเฟิร์มยิ่งกว่าเดิมด้วยค่ะ
และพี่แอนขอชี้แจงด้วยนะคะว่าที่ป่วยเนี่ยไม่ใช่เป็นมะเร็งนะจ๊ะ
แต่เกิดจากไม่ทานแป้งมาหลายสิบปี

จนเป็นโรคเลือดนะคุณตอนนี้ตอนนี้ค่ะกลับมาทำงานในวงการแล้วนะคะ
กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กับค่ายคีตา
ในฐานะวงมะลิลาบาซิเลียนค่ะ
พร้อมบอกกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะว่าโสดมาหลายปีเหลือเกิน
เรื่องแต่งงานโอ้ฉันไม่คิดแล้วจ้ะ จ้า
หายแล้วค่ะหายแล้วค่ะไม่เครียดเพราะช่วงนั้นมันเครียดมาก
อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็งานเงินอะไรมันก็ลดน้อยลงอะไรอย่างนี้
ตอนนี้เราก็เริ่มดีขึ้นตอนนี้ก็สี่สิบแปด สี่สิบเก้าแล้วค่ะ
พอใจหรือยังคะหรือว่าจะต้องตอนนั้นสี่สิบสองสี่สิบสาม
ตอนป่วยนะคะก็จะมีงานแสดงนะคะ
เร็วนี้ค่ะจะมีคอนเสิร์ตนะคะ
แล้วก็จะได้ถ่ายโฆษณาอะไรกันรอ
คอยรอแล้วกัน ขายเซ็กซี่ล่ะคะพี่

อันนี้ก็ต้องขอขอดูกันอีกที โสดค่ะ โสดคือ
ยังไม่มุ่งมั่นเรื่องงานก่อน เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวงานมา
แฟนก็มา อยู่กับเพื่อนค่ะมีความสุขแล้วค่ะ ค่ะ